คุณผู้ชมมาดูครอบครัวสุขสรรค์ครอบครัวนี้ดีกว่านะคะ
คุณนิวชัยพลเขาจะเป็นคุณพ่อแล้วเนี่ยค่ะ
ตัวแล้วนะคะวันก่อนไปเจอพร้อมภรรยาเลยคุณเมษา

ที่สำคัญคุณผู้ชมยังไม่คลอดลูกคนแรกเลยประกาศเลย

โอ้นะคะงานนี้พี่แจ๊กกะรีนไม่พลาดคว้าตัวมาอัปเดตกันค่ะ
ตอนนี้นะคะทั้งคู่เหอลูกอย่างหนักมาก
ใกล้เลิกคลอดเดือนเมษายนแล้วนะคะ

แล้วภรรยาเขาเป็นคนรักเด็กมากคุณผู้ชม
อ้อนสามีผ่านไมค์บันเทิงไทยรัฐไปเลยนะคะ
บอกว่าคุณสามีค่ะทราบว่างานเยอะ

ลาแล้วมาอยู่ใกล้เป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ

อยากจะมีทายาทมากที่สุดสี่คน
ชอบเด็กทั้งคู่ชอบเลี้ยงลงเลี้ยงหลานกันไปค่ะ
แถมหนุ่มนิวนะคะยังฝากฝังลูกชายคนแรก
ให้พี่แจ๊กกะรีนที่สัมภาษณ์นิวตั้งแต่เข้าวงการ เอาล่ะ
ฉันสัมภาษณ์เขาตั้งแต่เขาเล่นละครเรื่องแรก

เขาประสบความสำเร็จทางด้านครอบครัวความรัก
เขาก็ต้องตอบแทนพี่แจ๊คใช่ไหมหานุ่มให้เหรอ?

เจอกับพี่แจ็คตั้งแต่ตอนนั้นน่าจะสิบ

ห้า ปีที่แล้วได้ แบบว่าพัฒนาการเป็นแบบผู้ใหญ่แล้วเนาะ

เยอะค่ะดีจะได้มาช่วยกันเลี้ยง

อย่างน้อยอยากได้สองคนแต่ว่าอย่างมากสี่คนมากที่สุด แม็กซิมัมสี่ Maximum ไว้สี่ น้อง
นิวบอกว่า เจอพี่แจ็คตั้งแต่ก่อนเจอภรรยา เจอพี่แจ็คมาค่อนชีวิต หลานลูกเขาคลอดมารับขวัญหนักๆนั้น ค่ะ ค่ะ เออโหเตรียมตัวเลยนะ คะแต่ว่าย้อนกลับไปนะคะ เจอเวอร์ชันนู้นกับเวอร์ชันนี้ไม่เหมือนกันนะคะ ตุกจริงปีหน้าอาจจะไม่สวยแต่ตุกจริงปีนี้ค่ะรวยมากเลยค่ะ เออ แซวไป อ้อ ค่ะ อา เอ อ โอน เข้าบัญชีให้หน่อยสิสัก สองสามพัน